ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะก่อนที่เราจะรู้เคล็ดลับว่าจะทำยังไงแล้วกระเป๋าเงินถึงจะไม่รั่ว
มีเคล็ดลับจากคนดวงดีดวงเห็งที่ไปไหว้ขอพรจากพระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐม
แล้วเขาได้โชคได้ลาบถูกรางวัลที่สามรับทรัพย์ไปเป็นแสนค่ะ
ไปดูซิว่าเขามีเคล็ดลับยังไง
ไปที่วัดสว่างอารมณ์นี่เราไม่ได้พาไปนานแล้วนะ มาปุ๊บโอ้โหได้โชคกันปั๊บเลยทีเดียวนะคะ เออ ครับ
หลังจากได้ยินมาว่ามีผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สาม สองใบนะ คุณอืม
ได้เงินไปกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแน่ ครับ
เขาเนี่ยเดินทางไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับพระเงินพระทอง
ซึ่งผู้โชคดีที่ว่านั้นก็คือคุณพนมชุนชัย
คุณพนมชุนใช้คุณเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
คุณพนมคือคุณพี่เสื้อสีชมพูหวานแหวว

คุณพี่พนมเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้าจะประกาศผลรางวัลหนึ่งวัน
ก็คืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์เพื่อมาทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
หลังจากเสร็จพิธีก็เลยเข้าไปกราบขอพรพร้อมทั้ง
เปลี่ยนธนบัตรใบละยี่สิบบาทเนี่ยกับพระเงินพระทอง
คือเวลาไปไหว้เนี่ยนะคุณก็จะต้องนำธนบัตรไปไปขอพรจากท่าน
อันนี้เป็นวิธีการของเขานะอันนี้ดิฉันไม่รู้รายละเอียดว่าเขาทำกันยังไง
แต่ว่า เขาได้นำเลขท้ายของธนบัตรก็คือแบงค์ยี่สิบอะใบเนี้ย
เลขท้ายของแบงค์ยี่สิบใบนี้คือลงท้ายด้วยห้าเก้า
เหรอ ก็เลยเดินทางไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่มันลงท้ายด้วยห้าเก้าเหมือนกัน
แล้วก็ได้ลอตเตอรี่มาสองใบคุณ
พอถึงวันประกาศผลรางวัลก็นำลอตเตอรี่มาตรวจ
ปรากฏว่าพบว่าเขาถูกรางวัลที่สาม
เลขท้ายห้าเก้ารางวัลที่สามก็คือ
แล้วซื้อไปเลยสองใบก็เลยได้รับเงินไปเลยหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
เพราะว่ารางวัลที่สามเนี่ยมีสิบรางวัลรางวัลละ แปดหมื่น บาท

ดิฉันก็สู้สู้ต่อไปนะ
ก็เป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาคนที่ชอบกันเสี่ยงดวงนะคุณผู้ชมนะ
แต่เท่านั้นยังไม่พอเพราะนอกจากพี่พนมเสื้อชมพูคนนี้แล้ว
ยังมีผู้โชคดีอีกหนึ่งรายอีกหนึ่งคนก็คือ
คุณฉัดวสาจิตโภคาบำรุงอายุหกสิบปีนะคะ
เป็นชาวตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมนี่แหละ
ก็เดินทางมาร่วมพิธีเหมือนกันเลย
รับโชคกับพระเงินพระทองในคืนวันที่สิบห้าพฤศจิกายน

กลับบ้านเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยเลข
คุณก็ดูชัดเลยว่าเลขธนบัตรแบงค์ยี่สิบ
ของคุณพี่เขากับเลขท้ายสองตัวของงวดที่ผ่านมามันตรงกันเป๊ะเลย
ก็เลยได้ไปเลยเลขท้ายสองตัวสี่ใบ ดวงดีกันจริงๆเลย ว้า
แต่ละคน เนี่ยนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ย้ำเสมอนะว่านั่นเด็
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ต้องลองดูแล้วแหละว่าเขามีวิธีการในการไปเปิดทรัพย์รับโชคยังไง
แล้วก็แลกธนบัตรใบละยี่สิบบาทยังไงบ้าง เผื่อจะได้เป็นเคล็ด อืม
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ด้วยนะคุณผู้ช่ ม ใช
ใครที่มีความเชื่อจะทำแล้วสบายใจอันนี้ไม่ว่ากัน
ใช่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ของพวกนี้มันก็เรียกได้ว่าฟังหูไว้หู
ถ้าอยากรู้ก็พิสูจน์ด้วยตัวเองใช่นะแต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็รอลุ้นกันอีกทีแล้วกัน
แต่ที่สำคัญคงจะทำให้เราสบายอกสบายใจขึ้นนะ